บานแล้วทั่วท้องนา โอ้โห ดอกจานงามกระดอกกระเดียเนาะสีสมอุ้ย
งดงามจริงจริง อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาว
เอาภาพต้นดอกจานมาให้ดูกันอีสานบ้านที่ฉันเรียกดอกจานค่ะ
ส่วนภาคเหนือเรียกทองกวาวภาคกลางเรียกทองต้น
แต่คุณผู้ชมค่ะจะบอกว่ามันก็มีประโยชน์หลายส่วนนะทั้งใบทั้งต้นเลย
มันมักจะเกิดช่วงหน้าแรงแบบนี้ค่ะหนาวเข้าสู่ช่วงของหน้าร้อนนี่แหละ
ช่วงกุมภามีนาเมษาแบบนี้จะเกิดบานสะพรั่งเลยแต่ต้องเตือนพ่อแม่พี่น้อง
อยู่ทางตอนบนของประเทศว่าระยะนี้สัปดาห์นี้เตรียมรับมือกับสภาพอากาศหนาว
เพราะอุณหภูมิจะลดต่ำลง สี่ถึงหก องศาเซลเซียสเลยนะคะเพราะฉะนั้นดูข้อมูลแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมจากกรมอุตุนิยมวิทยา
เป็นฉบับที่สี่เมื่อออกออกเมื่อประมาณตีห้าที่ผ่านมานี้เองนะคะ
บอกว่าอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบนแล้วยังมีคลื่นลมแรงทางภาคใต้ด้วยนะคะคุณผู้ชม
มาดูกันหน่อยดีกว่าเพราะอะไรนี่เลยคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นนะคะทั้งลมค่ะ
ลมตะวันออกพัดมาจากทางแถบทะเลจีนใต้เนื่องจากว่ามีอากาศเย็นนะคะ
แผลลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนทั้งเหนือและอีสานทำให้เกิดลมนะคะ
ลมที่ว่านี้นะคะก็ทำให้ภาคใต้เกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
มีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรโดยเฉพาะแถบจังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ขอเตือนพ่อแม่พี่น้องชาวเรือนะคะงดเดินเรือตั้งแต่สิบเจ็ดถึงยี่สิบกุมภาพันธ์ไปก่อน
ส่วนพ่อแม่พี่น้องหรือใครที่จะไปท่องเที่ยวภาคเหนือภาคอีสาน
เตรียมเสื้อกันหนาวผ้าพันคอเสื้อเครื่องนุ่งห่มเอาไว้ให้ดีค่ะ
เพราะว่าขณะนี้นะคะภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออก
อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
ส่วนภาคอีสานจะลดลง สี่ถึงหก องศาเซลเซียสนะคะ
เพราะฉะนั้นสภาพอากาศช่วงนี้จะลดลงฮวบภาพเลย
ดูแลสุขภาพให้ดีพักผ่อนให้เพียงพอ
ดื่มน้ำรับประทานอาหารที่มีประโยชน์
ขณะที่ภาคใต้นะคะต้องเฝ้าระวังเรื่องฝนฟ้าขนองด้วยเหมือนกัน
ระยะนี้นะคะจะมีฝนตกชุกหน่อย
แล้วก็จะมีคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทย
คลื่นในทะเลนั้นจะสูงสองถึงสามเมตร
โดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองนะคะ
มาที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลในระยะนี้นะคะ
จะมีเมฆบางส่วนอากาศนั้นจะสบายนะคะ

ส่วนเรื่องของฝุ่นละอองระยะนี้จะมีลมแรงพัดเข้ามา
ทำให้ฝุ่นละอองไม่ปกคลุมหนาแน่นมากนักนะคะ
ส่วนคุณผู้ชมที่ต้องดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษก็คือเด็กนะคะ

ภาคใต้ก็งดเที่ยวสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวสภาพอากาศ

แล้วเจอกันใหม่คุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
ญญา อยู่ข้างก